ความคืบหน้าคดีหญิงไก่หรือว่านางไก่กันหน่อยนะคะ
วันนี้ค่ะสารทหารได้มีการอนุมัติออกหมายจับอีกหนึ่งข้อหานะคะ

ส่วนสารอาญาเองก็ออกหมายจับเช่นเดียวกันนะคะคดีค้ามนุษย์ค่ะ
ขณะที่วันนี้นายสงการอัจฉริยทรัพย์นะคะได้นำผู้ต้องหา
ซึ่งเคยถูกหญิงไก่หลอกลวงเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมต่อพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปราม
เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนะคะ
ทนายสงการอัจฉริยทรัพย์ประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
นำนางวริศราลีแก้วปลังอดีตบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นจังหวัดพิษณุโลก
นางสายใยยิ่งภูมิ และพระสมุชวลิตกิติเมธี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดท่าสูงทักษิณาราม
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งทั้งหมดเคยเป็นผู้เสียหาย
เคยถูกนางมนตายกรัตนการหรือว่าหญิงไก่หลอกลวงแล้วก็อวดอ้างว่าตนเนี่ยเป็นคุณหญิง
เข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามในวันนี้ค่ะ
นางวริสรารีนะคะบอกว่าเมื่อครั้งยังเป็นบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ได้รู้จักกับหญิง
ไก่เพราะว่าหญิงไก่เดินทางมาแจกเงินจำนวนมาก

โดยหญิงไก่หลอกให้ไปจัดเลี้ยงอาหารเด็ก
ในโรงเรียนต่างรวม แปด แห่ง

แต่เมื่อไปทวงถามค่าใช้จ่ายในการจัดงาน

ข้อหากันโชคทรัพย์แล้วก็หมินประมาทด้วยค่ะ
ขณะที่นางสายัยซึ่งเป็นผู้ต้องหาอีกหนึ่งคน
ที่ถูกหญิงไก่แอบอ้างสถาบันเบื้องสูงว่า
สามารถทำให้ได้รับเครื่องราชอิสริยพร
บอกว่ารู้จักกับเจ้าคณะสำนักสงฆ์วัดยี่ป่า

ที่ได้ร่วมมือกับหญิงไก่ หลอกให้โอนเงินกว่า สองล้านแปดแสนบาท เพื่อให้ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ โดยภายหลังทราบข่าวว่าถูกหลอกก็เลยเดินทางเข้าแจ้งความดำเนินคดีค่ะ
เช่นเดียวกับเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก็ได้มีการมอบหมายให้พระสมุชวลิศกิติเมธี
ดำเนินการตรวจสอบแล้วก็ขับไล่เจ้าสำนักสงฆ์วัดยี่ป่า
ซึ่งเป็นวัดร้างจัดทำเป็นสำนักสงฆ์
แต่กลับถูกหญิงไก่พาชายชะกัน
ซึ่งอ้างตัวว่าเป็นบุคคลมีสีมาข่มขู่

ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมค่ะศาลอาญาได้อนุมัติหมายจับหญิงไก่
เพิ่มเติมในข้อหาค้ามนุษย์แล้ว
หลังตำรวจมีหลักฐานพบว่าหญิงไก่มีพฤติกรรมหลอกลวง
หญิงสาวชาวเขาจำนวนสามคน
ให้มาทำงานที่บ้านพักย่านประชานิเวศตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย

ล่าสุดในวันนี้นะคะได้อนุมัติหมายจับหญิงไก่
หมินสถาบันเบื้องสูงตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แล้ว
หลังจากพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบราม
ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับในวันนี้

พนักงานสอบสวนก็จะเดินทางไปอายัดตัวหญิงไก่ที่เรือนจำ
เพื่อแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมค่ะ